ปากกับภาคภูมิ คือว่าโมเดลลิ่งคนนี้ค่ะ คือเขาไปดูข้อมูลใน Facebook ว่าพวกน้องๆเนี่ยสมัครในในกลุ่มเอต้าอยู่แล้วอะค่ะ เสร็จแล้วเขาก็โทรมาว่าเออสนใจน้อ
มา cast งานนี้งานนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ให้เราอะลิงก์เข้าไปในกลุ่มเขาแล้วเขาก็จับพวกเราไปอยู่ในกลุ่มของเขาอะค่ะเสร็จแล้วก็นัด cast งานนัดว่ามีเดินแบบมีอะไรแล้วก็ เสร็จแล้วก็ชวนซื้อรองเท้าค่ะแต่สุดท้ายเราก็ไม่ได้
แคสก็เหมือนแคสที่เดิมๆอะค่ะที่เดิมๆคนเดิมๆแล้ว
เสร็จแล้วพอแคสก็บอกผ่านพอผ่านเสร็จแล้วก็บอกว่าเนี่ยเดี๋ยวจะมีงานนะคุณแม่ต้องไปงานแต่พอจะไปทีไรเนี่ยคือ

มันเกี่ยวข้องกับการเอาความฝันมาล่อเด็ก

สวัสดีครับท่านผู้ชมครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับวันนี้เราจะคุยกันพร้อมกับเตือนภัยไปด้วยแล้วก็ตามความคืบหน้าทางคดีด้วยนะครับเพราะว่ามี ผู้ปกครองนะฮะแล้วก็มีน้องๆนะครับที่เป็นนักศึกษาหลายคนไปร้องขอความช่วยเหลือกับทาง
ทนายรณรงค์แก้วเพชรประธานเครือข่ายรณรงค์ทวงคืนความยุติธรรมในสังคมนะครับ
รวมแล้วก็หลายสิบคนนะฮะห้าสิบหกสิบคน มูลค่าเงินรวมกัน
ก็เกือบล้านเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็จะได้มาเตือนภัย
กันนะครับแล้วก็ตามความคืบหน้าทางคดีกันด้วยที่รายการ
ของเรานะฮะในวันนี้นะครับเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
ผู้ชมครับ มีคุณแม่สองท่านนะครับ แล้วก็แน่นอนครับทนาย
รณรงค์ที่เข้ามาช่วยเหลือเกี่ยวกับคดีนี้นะครับจะได้พูด
คุยกันนะฮะสวัสดีทั้งสามท่านนะครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีทนายรณรงค์ด้วยนะฮะก็ใกล้ผมคือคุณยุพดีนะฮะ
ก็คุณจุ๊บนะฮะแม่จุ๊บกับแม่ยุบนะฮะ ทั้งสองท่านไปหา ค่ะ
ทนายรณรงค์มาแล้วนะฮะ มันต้องแยกเป็นสองกลุ่มใช่ ค่ะใช่ค่ะ
ไหมฮะทนายรณรงค์ก็คือน้องน้องนักศึกษาหรือว่าวัยรุ่นที่โดน
กับตัวเอง อ่าแล้วก็คุณแม่ที่เป็นผู้ปกครอง ซึ่งก็จะมีลูกหลาน ครับ
ใช่ค่ะ อ้าวเดี๋ยวให้เล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยเอาเอาทางใครก่อน
ดีคุณแม่ยุบแล้วแม่จุ๊บ อ่าแม่จุ๊บเกิดอะไรขึ้นนะแม่จุ๊บ แม่จุ๊บก่อนก็ได้ ก็มันจะมี
พวกกลุ่มงานอะนะคะที่ปกติคือแม่แม่เองก็หางานในนั้นอยู่
แล้วพ่อแม่เนี่ยทำงานเป็นนักแสดงสมทบอ่าซึ่งทีนี้เนี่ยมัน
แสดงนักแสดงสมทบเอ็กซ์ตราอะไรก็แล้วแต่เนี่ยเขาจะรู้กัน
ว่ามีกลุ่ม จะมีอยู่หลายกลุ่มค่ะแล้วก็กลุ่มนี้เป็นแค่หนึ่งในหลายหลาย
กลุ่ม ซึ่งก็ด้วยความบังเอิญที่ไป search มาแล้วก็เจอ ทีนี้ก็ ครับ
ก็จะมีทั้งตัวจริงนี่แหละส่วนใหญ่ตัวจริงเขาก็จะโพสต์งานนั่นนู่นนี่ อืม
แล้วปรากฏว่ากลุ่มนี้ก็เปิดขึ้นมาเพื่อหลอก
โดยการไปก๊อปปี้โพสต์งานของโมเดลลิ่งตัวจริงในกลุ่มอื่นเนี่ย
มาลงในกลุ่มตัวเองแต่ว่าส่วนใหญ่เขาจะมีการลิงก
พอจบประกาศว่างานนี้ต้องการคนวันที่นี้นี่งานนี้งานนี้เสร็จ
ให้ลิงก์ส่งรายละเอียดชื่อโปรไฟล์ไปที่โมเดลลิ่งตัวจริง อืม
แต่ ไลน์เนี่ยมิจฉาชีพไลน์เนี้ยจะก๊อปมา
ก๊อปมาในกลุ่มตัวเองแล้วก็ตัดลิงก์เขาทิ้ง
แล้วให้ไปโพสต์ รูปรายละเอียดของแต่ละคนของตัวเองเนี่ยลงในโน้ตกลุ่ม
จากนั้นก็โทรมาของของคุณแม่ค่ะ
ก็คือหลังจากนั้นไม่นานก็มีคนโทรมาเป็นเสียงสาวสอง
โทรมาบอกว่าแนะนำตัวว่าชื่อด้าอืม
แล้วก็บอกว่าเออเนี่ยน้องได้งานแล้วน้องหน้าตาดีมากเลย
เดี๋ยวจะส่งงานให้วันเสาร์นะแต่ว่าต้องไปถ่ายรูปโปรไฟล์ต้องมีรูปที่ดูดีกว่านี้
คือแม่จุ๊บเอารูปลูกของตัวเองไปไปลงไว้
ใช่ค่ะ สองคนค่ะ กี่คนฮะ สองคน
ค่ะเป็นเป็นฝาแฝดลงสองคนผู้หญิงผู้หญิงค่ะ
อายุ อ่าก็ลงเอาไว้แล้วแล้วด้าก็โทรมา อายุสิบสามค่ะ
จาก contact ที่แต่ละคนจะต้องให้ไว้เพื่อการติดต่อกลับใช่ไหมคะ ครับ
มิจฉาชีพรายเนี้ยที่ใช้ชื่อว่าด้าโทรมาแล้วก็บอกว่าเออ
น้องได้งานแล้วนะคะวันเสาร์เนี่ยให้คุณแม่ไป
แต่ว่าจะต้องถ่ายรูปโปรไฟล์มาก่อนซึ่งจะให้ถือเป็นแฟมเลย
เป็นงานเดินแบบนั้นนู่นนี่ ทีนี้คุณแม่เองเนี่ย อืม
ก็บอกว่าโอ้โหแล้วมีมีที่ถูกไหมเพราะอยากจะประหยัด
ไม่อยากจะไปถ่ายแบบโหเวอร์วังอลังการเขาก็ให้ลิสต์มา
อันนี้เราติดต่อกันเมื่อไหร่ฮะที่ประมาณช่วงมกราค่ะ
ก็คือ ต้นปีนี้เอง อ่า ไม่นานมานี้เอง ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าได้งานแล้วนะแต่ต้องไป ถ่ายรูปโปรไฟ
ถ่ายรูปทำโปรไฟล์ก่อน ซึ่งอันเนี้ยแม่โชคดีมาก
ด้วยความที่แม่อยากจะประหยัดแม่ก็เลยรอดตัว อืม
เพราะว่าแล้วก็ด้วยความที่แม่มี connection เยอะแม่ รู้จักคนเยอะครับ
แม่ก็เลยบอกว่าเอางี้ละกันให้ส่งรายชื่อมา
แต่ว่าเดี๋ยวยังไงแม่ดูราคาก่อนซึ่งดูแล้วเนี่ย
ก็ยังรู้สึกว่ามันก็ยังแพง คือเขาจะใช้วิธีเล่นจิตวิทยากับคนนะคะ
เขาจะส่งมาเป็นสี่ห้ารายชื่อสี่ห้าที่ อ่า
แต่เขาจะเอาของเขาเนี่ยใช้ชื่อว่าเมย่าสตูดิโออยู่บนสุด อืม
แล้วก็อย่างที่อื่นเขาก็จะบอกว่าราคาพันกว่าสองพันกว่าถ่ายแค่สองชุด
หนึ่งชุดแต่ของเขาเขาจะลงว่าเมย่าเนี่ย
สิบชุดให้ถ่ายได้ในราคาแค่พันหก โอ้โหได้ตั้งสิบชุด
ซึ่งเป็นการเล่นกับจิตวิทยาคนนึกออกไหมคะ
เวลาคนเห็นคนก็จะรู้สึกว่า compare กันแล้วว่า
เปรียบเทียบอันข้างบนมันคุ้มกว่า อืม
ในราคาที่เท่าหรือถูกกว่าแต่ได้ต้องสิบชุด
แต่ตัวเองได้ซอสที่ถูกกว่า ตรงนี้ก็เลยตกไป
ไม่โดนตกไม่โดนไม่โดนมิจฉาชีพอะไรเนี้ย
ตกเรื่องถ่ายรูป อ่าแม่จุ๊บก็เลยบอกไม่เป็นไร
ถ้าอยากได้โปรไฟล์เดี๋ยวฉันพาลูกฉันไปถ่ายเอง
ใช่ค่ะก็เลยไปหาครูที่เป็นครูการแสดงของน้อง
แล้วก็ให้เขาถ่ายให้ในราคาที่ถูกมากอ่า
ทีนี้ก็จบเรื่องนี้ไปก็นึกว่าจะจบแล้ว
เนี่ยเดี๋ยวจะให้ไปไปถ่ายทีนี้ขึ้นสักประมาณวันพฤหัส
ก็โทรมาบอกว่าคุณแม่น้องต้องมีรองเท้านะ
ยาวขึ้นมาถึงเข่าแล้วต้องเป็นส้นสูงสีดำอีกคู่หนึ่ง

ใช่ค่ะสเปคมาเลยเราก็โอ้โหเราจะไปหาเวลาที่ไหน
ก็บอกด้าแม่ไม่มีเวลานะ คนละนะคะ ต้องใช้สองคู่ดิ ใช่ไหม
คนละสองคู่เหรอ ก็คือต้องหาสี่คู่ ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ ใช่แต่ทีนี้ก็บอกไป ของแม่จุ๊บต้องหาสี่คู่
บอกว่าโอ้โหแล้วจะเอาเวลาที่ไหนเขาก็แบบเออเดี๋ยวดูให้
เดี๋ยวเผื่อจะช่วยซื้อได้อะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ พอสักวันวันศุกร์นี่แหละ ค่ะ
เขาก็โทรมาบอกว่าโอเคแม่เดี๋ยวยังไงเนี่ยพอดีมีเพื่อน
โทรมาช่วงดึกนะคะบอกว่ามีเพื่อนชื่อย่าก็คนที่เป็น
สไตลิสต์เนี่ย อยู่ที่ตลาดห้วยขวางตอนกลางคืนฝากเขาซื้อได้
เดี๋ยวโทรคุยกันเองแล้วเขาก็แกล้งให้เบอร์คนชื่อย่ามา
อีกเบอร์หนึ่งแล้วก็ให้โทรมาคุยกับแม่ แล้วแล้วโทรไปอีกเบอร์หนึ่งนั่นนั่น
เป็นอีกคนนึงเลยไหมเป็น คือตอนแรกตอนแรกยังไม่ทันสังเกตไงคะ
แต่ตอนหลังก็มีการมาตั้งมาตั้งกลุ่มคุยกันเนี่ยก็เริ่มสังเกตว่า
ด้ากับย่าอาจจะเป็นคนเดียวกันแต่ใช้เบอร์คนละเบอร์ แล้วเสียง
คล้ายกันมากเลยอีกคนนึงพูดเร็วกับอีกคนนึงพูดช้า
แต่เสียงคล้ายกันใช่สรุปแล้วของแม่จุ๊บก็เสียค่ารองเท้าไปแล้ว
เสียค่าร่องคือบอกเขาว่าถ้าอย่างนั้นซื้อมาแต่บูธก่อนละกัน
ส้นสูงเดี๋ยวหาซื้อเองได้ เขาก็ถามเขาว่าบูธคู่ละเท่าไหร่
บอกคู่ละแปดร้อยเลยบอกว่างั้นไปต่อให้หน่อยได้ไหมสองคู่เหลือพัน
แป๊บนึงทำเป็นหายไปแล้วโทรกลับมาบอกว่าได้ได้แม่พันห้า
ก็โอนไปให้ในชื่อ ไม่แน่ใจว่าทนายได้มีมียื่น

เป็นชื่อผู้หญิงเลยนะนางสาวเลยอย่างนี้เหรอหรือนาง
เป็นไม่แน่ใจว่านางสาวหรือนางแต่เป็นชื่อชื่อใช่ไหมคะ

ซึ่งพอมาเช็คกันในกลุ่มอะก็มีชื่อเนี้ยค่ะที่โดนกันกันแบบ
ในกลุ่มโดนกันเยอะแยะเลยโอนไปให้ชื่อผู้หญิงคนนี้
ก็คือของของแม่จุ๊บเนี่ยเสียเงินไป พันห้า นะพันห้า ค่ะ ค่ะ
แล้วมีอย่างอื่นเพิ่มเติมอีกไหมของที่ที่เสียเงิน แล้วก็มีอีกค่ะ
ซึ่งอันนี้เป็นจำนวนก็น้อยถ้าเทียบกับ พันห้าร้อย นะคะ
คือเขาก็จะมาหลอกอีกว่าเดี๋ยวจะให้น้องเนี่ยจะเปิดเป็นไอจีให้
จะให้ทำเป็นวีล็อกเดี๋ยวจะให้รีวิวสินค้า
นั่นนี่ ต่างๆนานาเนี่ยรวมแล้วแม่จุ๊บเท่าไหร่ลูก โดนแค่นี้ค่ะแล้วก็อีกร้อยแปดสิบเท่านั้นเป็นค่าค่าส่งของ
กับสินค้าที่เขาจะบอกว่าจะส่งมาให้เพื่อให้รีวิวอะไรอย่างเงี้ยเราก็

ลูกไม่ได้งานเลยถ่ายไปเดินบ่งเดินแบบถ่ายแบบอะไรเนี่ยไม่มีเลย ยังไม่ได้เข้าวง
การเลย มีให้ไปแต่หลอกอะเดี๋ยวค่อยฟังมันคือการหลอก เดี๋ยวฟังทางแม่ยุบหน่อย คุณคุณยุพดี

เหมือนกัน สองคนค่ะ เป็นผู้หญิงอายุสิบเจ็ดแล้วก็เป็นผู้ชายแปดขวบ คุณแม่คุณแม่ลูกกี่คน สองคน กลุ่มไลน์เดียวกันเลยไหม
ค่ะ คือเขาจับเขา จับเราไปอยู่ในกลุ่มเดียวกันหมดเหมือน อยู่ในกลุ่ม เดียวกันเลย
คือคนไหนที่เขาติดต่อไปปุ๊บเขาก็จะให้แอดในกลุ่มเนี่ย
เข้ามาอยู่ด้วยกันแอดลิงก์มาอยู่ด้วยกันหมดเลย
อย่างแม่จุ๊บเนี่ยเขาอยู่ในวงการเขาแสดงนักแสดงสมทบ
เขาก็จะพอรู้ว่าถ้าเกิดอยากจะ ส่งลูกส่งหลานผลักดันเข้าไป
แล้วอย่างแม่ยุบอะแม่ยุบไปไปรู้จักพวกกลุ่มไลน์พวกนี้
คือกลุ่มมันจะเป็นในเฟซบุ๊คก่อนเริ่มแรกอะค่ะ
เฟซบุ๊กจะมีเป็นกลุ่มของนักแสดงเอสต้านะคะ
ซึ่งน้องเขาอยู่หมายถึงลูกกับแม่อยู่ในนั้นอยู่แล้ว

เขาก็เหมือนโทรเข้ามาติดต่อเราว่า
เขาสนใจอืมอ่าสนใจลูกคุณแม่นะมีงานอย่างนี้เออ

ชื่อดาด้าอันนี้ชื่อด้าอันนี้ดาด้า

เป็นสาวเขาก็จะแนะนำตัวว่าเขาเป็นสาวประเภทสอง

เขาจะแบบมีงานเยอะเลยให้คุณแม่พาลูกไปแคส

เราก็คิดว่าเออไม่เป็นไรเพราะเราก็ได้รูปมา
เพราะว่ารูปเราต้องใช้ส่งงานอื่นอยู่แล้ว

แล้วตอนนี้พอพอไปถ่ายเสร็จเรียบร้อยปุ๊บ
หลังจากนั้นเขาก็บอกว่าเออคุณแม่ลูกอะ เขาส่งให้แล้ว

ที่ขอนแก่น ค่ะเป็นซีรีส์ ค่ะ ภาพยนตร์ใช่ไหม ซีรีส์ อ่า
ซึ่งซึ่งเราเห็นงานพวกนี้เราเห็นในเอสต้านะมันเป็นจริงค่ะมันมันอยู่ในเฟสจริงมันมีมันมีจริง
แต่คือเขาไปก๊อฟมาเขาก็จะตัดลงลิงก์ออกทีแรกเราก็เข้าใจว่าอย่างนี้เข้าใจว่า
คือเขาอยากได้ค่าเปอร์เซ็นต์ที่เขาเป็นโมโดลิ่ง
เราก็ไม่ซีเรียสก็คือแบบมันเป็นธรรมดาอยู่แล้วเพราะบางทีเราส่งรูปไปอะ
ทางทางทางนั้นเขาอาจจะไม่เลือกแต่ถ้าเกิดไปทางโมเบลลิ่งเนี่ยเราจะได้ cash ไง
แต่นี่แคสขึ้นอยู่ว่าจะได้หรือไม่ได้ อ่าเขาก็บอกพอถ่ายรูปเสียค่าถ่ายรูปไปเท่าไหร่นะสองคนพันหก
พันหกสองคน อ่าได้รูปมาแล้วได้รูปจริงใช่ไหมไปถ่ายจริงได้รูปจริง ยังไม่ได้รูป
รูปอยู่ที่เขา ไปถ่าย ค่ะ แล้วได้ไปถ่ายไหม แต่ไปถ่าย แต่ยังไม่ได้รูป
ยังไม่ได้ลูก อ่าทีนี้ก็เขาก็บอกมีงานแล้วนะอาจจะไปแคสแล้ว
ใช่แล้วก็บอกว่าเนี่ยมีงานแต่ว่าคุณแม่คะรองเท้าเนี่ยมันจำเป็น
เราก็รู้ว่ารองเท้ามันจำเป็นจริงอะ ต้องซื้อรองเท้าอีกแล้วเหรอ
คือซื้อรองเท้าเหมือนกันเลย ใช่ค่ะ ทุกคนโดนรองเท้าหมดเลยเหรอ
กี่คนนะทนายรณรงค์ตอนนี้ห้าสิบห้าสิบกว่าคน และอาจจะมากกว่า
คือคือในกลุ่มในกลุ่มที่ที่เราเป็นคือมันเป็น
ไปไปแคสต์งานกับเขา ใช่ใช่น้องนักศึกษาก็จะซื้อรองเท้า
กันทุกคนเลยอืมซื้อคนละคู่สองคู่สามคู่แล้วแต่ค่ะ
เพราะว่าอย่างน้อยต้องสองคู่เพราะมันต้องมีแบบส้น
กับกับบูธอย่างเงี้ยรองเท้าเป็นรองเท้าส้นสูงกับรองเท้า
บูธหุ้มข้ออย่างเงี้ยมันมันต้องโดนทุกคนนะคะ แล้ว
คุณแม่ยุบโดนไปทั้งหมดเท่าไหร่รวมแล้วเนี่ย รวมก็
ซื้อไปสี่คู่ของลูกสาวอะแล้วก็ของลูกชายอีกคู่นึง
ห้าคู่อ่าก็ประมาณสี่พันกว่าบาทค่ะ มีอย่างอื่นอีกไหม แล้วก็มี
เขาก็บอกว่าคุณแม่คะน้องอะแบบสวยมากอะอยากให้ไปถ่ายไปไปประกวดเดินแบบอืม
ที่แจ้งมาเป็นช่องสามหรือช่องเจ็ดอะไรสักอย่างนะคะ
แต่นี่พอจะไปประกวดเดินแบบนั้นก็ชวนเราซื้อเสื้อ
เขาหมายถึงว่าเสื้อเนี่ยเขาแบบว่าเหมือนว่าน้องจะใส่เสื้อเป็นเสื้อแล้วก็มีชื่อน้องนะ
แล้วก็ไปสถานเด็กกำพาเอาเอาของไปแจกเด็กแล้วก็โปรโมทตัวเองว่า
เหมือนเหมือนคล้ายว่าโปรโมทตัวเองว่าตัวเองอาจจะมาประกวด
แล้วก็คนจะได้มากดกดไลค์กดเป็นคะแนนเหมือนป๊อปอัพอะไรอย่างนี้ค่ะ
ประมาณนั้นนะคะก็ซื้อเสื้อไปอีก แล้วก็มีกล่องปันสุกที่บอกแจ้งคุณทนายไป
มีกล่องปันสุกมีพัดรูปน้องที่จะเอาไปแจกอะไรอย่างนี้ค่ะ
แล้วก็มีหมวก ประมาณสามพันกว่าบาทค่ะ ทั้งหมดรวมแล้วเท่าไหร่
คนรวมกันคุณแม่คุณแม่เสียให้กับ โมเดลลิ่งเก๊ตรงนี้ไปเนี่ย
หมื่นหมื่นเจ็ด หมื่นเจ็ดสองคนหมื่นเจ็ดอ่าแต่ว่าของคุณแม่จุ๊บนี่สองคนก็อะสองคน พันกว่าบาท หกร้อยแปดสิบ ใช่
คือแสดงว่า คนคนนี้เนี่ยจะใช้วิธีการคือไม่ได้ว่าไปอุปโลกงานขึ้นมา
แต่ว่าไปก๊อปปี้งานที่เขามีอยู่ อยู่ในกลุ่มนักแสดง ใช่
พอเราไปเช็คเนี่ยมันเป็นงานจริงมันเป็นงาน
พอดูว่ามันงานจริงนี่มันมีงานจริงเนี่ยสุดท้ายเขาก็เอาเงินไปเอาเงินไป
และไอ้ที่ว่าต้องซื้อเสื้อซื้อผ้าอะไรเพิ่มเติมเนี่ย

ไปแคสต์งานคืออย่างนี้ค่ะเขาก็จะนัดว่าอ่างานนี้

เดี๋ยวผมขอพักครู่เดียวเดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาต่อ
ถึงเวลาแล้วไปเออถ้าอย่างนี้ไม่ได้ไปแคสต์เลย
มีค่ะมีไป โดนหลอกไปครั้งหนึ่ง มีไปเหมือนกัน

แล้วถึงเวลาไปแคสต์งานไปไปหน้างานอะ ค่ะ

ไม่มีเจ้าของงานที่เป็น เจ้าของ งานจริง อ้าว นี่ นี่เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมานะฮะเดี๋ยวจะมาถามทนายรณรงค์ด้วย
พักกันครู่เดียวฮะช่วงหน้ากลับมาครับ เปิดปากกับภาคภูมิ

คือคุณแม่สองท่านนี้เป็นสองในผู้เสียหายอีก

แต่บอกว่ามีสาวสองคนนึงชื่อด้า

เขาติดต่อเข้ามาหลังจากเห็นโปรไฟล์ของลูก
ลงเอาไว้ในกลุ่มที่เขาจะหาพวกนักแสดงหรือว่า
แล้วก็อ้างต้องมีถ่ายรูปแบบนั้นต้องมี
รองเท้าต้องมีเสื้อผ้านู่นนี่นั่นก็เสียเงินกันไป

สุดท้ายเนี่ยเขาบอกเขาจะพาไปแคสต์งาน

แต่ตอนนั้นก็มั่วมั่วมากเลยนะคะ

ไปแคสต์งานเนี่ยไม่ไม่เจอดาด้านะคะ

แล้วในโปรไฟล์ไลน์เขาก็เป็นรูปคน

มีงานมีงานก็คือว่าให้เราไปแคสต์งาน
เขาก็จะมีงานเยอะเลยมีทั้งซีรีส์ไทยบ้าน
งานเดินแบบงานประกวดงานอะไร
เขาก็จะลีสต์ส่งมาให้เราดูว่า
งานนี้นะคะถ้าผ่านนะมีค่าขนมเท่านู้นเท่านี้อะไรให้น้องอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เสร็จแล้วพอพอนัดไปปุ๊บไปแคสปุ๊บ
ก็คือมันมันเป็นแบบธรรมดาเหมือนห้องสตูดิโอธรรมดาอย่างนี้ค่ะ
แล้วเขาก็จะมีน้องเรียกเข้าไปเขาเราไม่ให้เราเข้าไปนะ

แล้วพอหลังจากนั้นทิ้งไปวันหนึ่งเขาก็จะบอก
ตกลงอะน้องอะแคสผ่านนะคะเดี๋ยวรอเริ่มงาน
เดี๋ยวรอเริ่มงานแล้วเสร็จแล้วก็งานอาจจะมีวันนี้วันนี้นะคะ
แล้วพอถึงเวลาปุ๊บก็คืองานเลื่อน

ใช่พอสมมุติว่าพรุ่งนี้เรานัดกันแล้วว่างานนี้มีถ่ายเอ็มวี
มีถ่ายเอ็มวีนะบางคนก็เตรียมกีต้าไปเตรียมอะไรไปแล้วแต่
ที่เขาจะให้เตรียมพอพอตอนเช้าปุ๊บงานเลื่อนอืมบางคนก็ไม่บอกเขาไปถึงงานบอกไม่มีงานงานเลื่อน แต่ตอนเหมือนกันไหมฮะตอนไปแคส
เป็นห้องเปล่าเปล่ามีคนไม่กี่คนอะไรอย่างเงี้ยหรอใช่ไหม คือเราไม่เห็นข้างในเลย เอาอย่างนี้อันนี้หมายถึงที่ที่สตูดิโอตรงลาดพร้าว
เป็นที่ฝังตัวเพราะมีอะไรก็จะให้กลับไปที่นั่นตลอดเวลา
มาแคสต์งานแต่มันไม่ใช่ว่าไปแคสต์กับ ค่ายหนังค่ายละคร ใช่
หรือว่าสถานีหรือว่าที่เขาเป็นกิจจะลักษณะของเขาที่แบบอุ้ยมีคนเข้าออกเยอะแยะ
มี ผู้กำกับผู้ช่วยผู้กำกับมีคนนู้น

ฟรีแลนซ์ฟรีแลนซ์คนเดียวซึ่งถามเด็กอย่างที่

ก็บอกว่าบอกให้แม่ทำเองที่บ้านก็ได้นะไม่ต้องให้มาถึงนี่
คือถ้าขนาดนี้เดี๋ยวมันไม่เหมือนกับกองถ่าย
ไม่เหมือน อะไรสตูดิโออย่างนี้เลย ใช่

สุดท้ายพอเสร็จเขาบอกอ่ากลับไปแล้วถึงเวลาบอกจะได้งานบ้าง

แล้วมันมาสุดท้ายปลายทางตอนไหนที่รู้ถึงรู้ว่าสงสัยท่าทางพวกเราจะถูกหลอกแล้ว
คือล่าล่าสุดที่ไปเจอกันนะคะอันเนี้ย หลอกไปที่สตูดิโอที่นวลจันทร์ใช่ที่เราไปเจอ

ก็มามารู้จักจากที่เจอนี่ก็คือที่เขาหลอกแม่เนี่ยให้มาวันเสาร์ใช่ไหมคะ
ซึ่งเขาก็บอกว่าเช้าให้ไปที่นวลจันทร์บ่ายเนี่ยให้วิ่งไปตรงแถวเหม่งจ่าย
ซึ่งก็ถามพยายามจะถามเวลาเขาในไลน์ว่าที่เหม่งจ๋ายกับที่นวลจันทร์ไปกี่โมงกี่โมง
ก็ตอบเป็นตัวเลขมา สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ งงไหมคะ ก็เลยถามว่า สิบเจ็ด เนี่ยที่ไหน
กว่าจะตอบก็บอกว่า สิบเจ็ด ที่ตอนบ่ายที่เหม่งจ่ายอ้าวแล้วตอนเช้าล่ะด้าเงียบหายไปแล้วก็โยนมาบอกว่า
ก็เลยถามว่าอะ สิบสี่จุดสามศูนย์ แปลว่าให้ตรงเวลาหรือว่าคือคุณแม่เคยทำแคสมาก่อนคุณแม่รู้ว่าบางที่เขาเปิดทั้งวัน
การไปแคสเนี่ยแล้วแต่เราจะไปเมื่อไหร่ก็ได้แต่ว่าห้ามเกินเวลาเขาเท่านั้น
ก็เลยถามดันไปเปิดทางให้ได้ค่ะก็เลยไปเปิดทางว่าอ๋อแปลว่าให้ไปตั้งแต่เช้าไม่เกินเวลานี้ใช่ไหม
Fitting อะไร อธิบาย อะนี่ไงคะ
Fitting เดี๋ยวอธิบายเป็นศัพท์ศัพท์เฉพาะในวงการนี้นิดนึงก็
คือถ้าได้งานแล้วเขาจะให้ไป fitting ก็คือการลองเสื้อผ้า
ของแม่จุ๊บเนี่ยคือคือวันสุดท้ายเนี่ยคือวันที่ด้าเนี่ยนัดให้ไปทำ
สิ่งหลายอย่าง บอกให้ไป fitting แล้วบ่ายก็ไปถ่ายไป cast เอ็ม วี ซี
สุดท้ายวันนั้นน่ะ ไปถึงก่อนไปถึงปุ๊บที่อ่า
ตอนแรกบอกแล้วก็เป็นสองโมงครึ่ง เลื่อนอะ อ่า
พอไปถึงสองครึ่งไปถึงปุ๊บเจอแม่ยุเจอทุกคน
อยู่หลายคนเลยสิบกว่าคน มาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมายอย่างเงี้ย
ใช่เขาก็เขานัดไปหลายคน วันไหนนะวันนั้นคือวันไหนเสาร์ไหน
วัน เสาร์ที่เท่าไหร่ วัน วันนั้นวัน วันวันอาทิตย์ วะวัน อาทิตย์วันเสาร์หรือวันอาทิตย์
เสาร์เสาร์เราจำได้เพราะว่าอาทิตย์เรา ช่วงไหนมกราที่ผ่านมาเหรอ
ใช่ค่ะเป็นมก รา ค่ะเดี๋ยว ต้องเปิดคิวเพราะอยู่ ในมือถือใช่ใช่ มก ราค่ะกลาง
กลางเดือนช่วงกลางกลางเดือนมกราใช่ไหม ใช่ประมาณนั้นค่ะ
เอาเป็นว่าวันนั้นเนี่ยแต่ละแม่แต่ละแม่เนี่ย ก็มาแบบงงง
ลูกมาด้วยไหมพาลูกไปด้วยป่ะก็ต้องมาอยู่แล้วสิ
แล้วเด็ก น้องเออน้องน้องเขายังไงเขา ใช่ค่ะ น้อง น้องก็งงแล้วน้องก็
แล้วน้องก็บ่นกันเพราะว่าอย่างลูกชายกับลูกสาวอย่างนี้
เขาก็เคยไปซีรีส์ไปอะไรอย่างเงี้ยเพราะเขาทำงานด้านนี้โดยตรงอะ
ครับตอนนี้เราก็ไม่เคยเห็นทุกที่เขาจะต้องมีแบบเนี้ย
เป็นแบบมีกองมีภูมิกับมีอะไรอย่างเงี้ใช่อันนี้ไม่มีอะไรเลย
มีแต่เด็กอยู่คนเดียวซึ่งไม่รู้เรื่อง จุดศูนย์รวมตรงนั้นอะที่ไปเจอกันในวันนั้นอะ
คือที่ไหน ที่นวลจันทร์ค่ะที่สตูนวลจันทร์คือจริงๆแล้วเนี่ยเขาเป็นเหมือนเป็นโรงเรียนสอนการแสดง
แล้วก็สตูที่เคยแล้วข้างล่างเนี่ยเป็น ข้างล่างเป็นสอนภาษาอังกฤษเด็ก
แล้วข้างบนก็เป็นห้องให้เช่าเป็นสตูให้เช่าห้องโล่งแบบเหมือนใครจะมา
มาเหมือนว่า เช่าทำอะไรก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็น มาเช่าใช้ ไปถึงก็เหมือนกับไปนั่ง
ไปนั่งจุมปุ๊กรวมกันอยู่ ไปรอ แล้วก็เลยนั่งคุยกัน ใช่แล้วก็จะให้
ทีนี้ก็เลยเห็นความผิดปกติ ใช่ค่ะ นี่ก็รอด้านี่ก็รอด้า กี่คน
วันนั้นประมาณสิบกว่าคนนะคะสิบกว่าคนนะฮะคุยกันไปไล่กันไป
ไล่กันมา ที่รู้สึกพอคุยกันแล้วเริ่มรู้สึกผิดปกติเนี่ย
เพราะมีน้องผู้ชายคนหนึ่งก็มาน้องบอกมาตั้งแต่แปดโมงเช้า อ่าคน
น้องคนนี้บอกว่าอ๋อพอดีเพื่อนผมมาบอกแนะนำมาอีกทีให้มาทางนี้
แล้วเขาบอกว่าของผมเนี่ยรูปผมมาผ่านแล้วแค่มาให้เขาเห็นหน้าเฉย
แสดงว่าน้องคนนี้คือไม่ไม่มีไม่มีผู้ปกครองเป็นน้องวัยรุ่น โตแล้วค่ะ
น่าจะมหาวิทยาลัยแล้ว มันเหมือนสองกลุ่มที่ทนายรณรงค์บอกใช่ไหมฮะ
ครับ วันนั้นก็เลยไล่กันไปไล่กันมาแล้วก็สรุปพวกเราก็คือน่าจะถูกหลอก
ใช่เพราะว่าเราได้คุยกับอะไรนะน้องคนนั้นน้องผู้ชายคนที่ว่ามาเป็นคนแคสน่ะ
มาเป็นคน fitting อะเนาะ นั่นนั่นเขาก็บอกว่าเขาก็มาแบบยังไม่ได้สตังค์
ว่ามา fitting ใช่ไหมคะด้าบอกเราแบบนี้
แต่เด็กคนนี้บอกว่าไม่ใช่แม่อันนี้ cast ซีรีส์
ก็เลยเริ่มเอะใจตั้งแต่ประโยคนี้ แล้วว่า พูดไม่ ตรงกันใช่ แล้ว พอ
แล้วพอดูเบอร์ของเราชื่อดาด้าแต่ของน้องเขาชื่อแคสซี่

เอาเบอร์มาชนกันเอารูปมาชนกันเอาชื่อไม่ตรงกัน
แต่เบอร์ตรงกันไหม แล้วโทรหา กระหน่ำโทรหาด้าเลยไหม ตรง ค่ะ ตรง ค่ะแต่เบอร์ก็
ก็เริ่มโทรกันว่าเอ๊ะยังไงตกลงเป็น fitting หรือซีรีส์กัน
พอทุกคนเริ่มโทรหาเนี่ย วิธี ที่ที่ด้าใช้ เขาก็ ไม่รับ
ด้าคุยกับพวกเราบอกว่าเอางี้ละกัน
ที่เนี่ยเดี๋ยวเขาจะเขาจะเลื่อนเวลาเป็นแคสตอนเย็นหกโมง
ให้พวกเรากลับไปที่สตูดิโอ โทรทีละคนค่ะ คุยกับพวกเรานี่คือเปิด โทรทีละคน
ไม่ใช่เปิดสปีกเกอร์โฟนรวมโทรทีละคน

แล้วบอกให้พวกเราอะขับรถไปที่สตูดิโอลาดพร้าว

สรุปแล้วณขณะนี้เนี่ยเรายังติดต่อด้าได้ไหม

โทรมาหาแม่ยังโทรมารัวอยู่เลย ทุกวันนี้ยังโทรอยู่ โทรมาว่ายังไงเขาว่ายังไง
คุณแม่คะไอ้เรื่องรองเท้าเนี่ยมันมันเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะ
ยังวนมารองเท้าอยู่อีกเหรอเขายังเดี๋ยวเดี๋ยวหนู
เขาพยายามเขาพยายามจะชดใช้อะไร ไม่ค่ะเขาพยายามใช้เรื่องงานตลอด
พยายามจะเอางานมาล่อเพื่อไม่ให้เอาเรื่องเขา
เขาก็พูดอย่างนี้ว่าเดี๋ยวหนูจะส่งให้นะคะแต่เรื่องงานเนี่ยมันตรวจเรื่องงานนะ
น้องกำลังจะไปได้คือคือยังมาพูดอย่างนี้

พอดีของแม่เนี่ยแจ้งไม่ทันส่งของมาก่อนเดี๋ยวจะแล้วของแม่

ทนายรณรงค์สรุปแล้วคดีนี้มีผู้เสียหายกี่คนฮะ
ที่เขารวมกลุ่มไว้ในตอนนี้เท่าไหร่แล้วนะ
สิบกว่าคนในกลุ่ม สามหกสามสิบหกคน แต่ แต่ในกลุ่ม วี ซี เนี่ยมีอีกเป็น
มีอยู่สี่ร้อยกว่าคนที่อยู่ในกลุ่ม

แล้วยัง เห็นเขาบอกเขาเปิดกลุ่มอื่นอีกหลายกลุ่มด้วยนะคะ ซึ่ง
รวมรวมแล้วน่าจะเท่าไหร่มูลค่าความเสียหายเนี่ย

เพราะว่าผู้ปกครองบางคนยอมจ่ายเยอะไงสมัยก่อนนะ
ปัจจุบันเนี่ยอาจจะไม่ได้เยอะมากแล้ว คือ

ฝากลูกเราแล้วให้เสียตังค์เท่านี้คือไม่มีคุณแม่คนไหนจ่าย
อย่างน้อยก็หลักหมื่นหลักพันนั่นแหละใช่
ถ้าเกิดห้าสิบหกสิบคนก็ร่วมห้าหกแสนอยู่นะ
ใช่ไหม แล้วเขาทำมาเรื่อยๆเรื่อยๆต่อเนื่องมาเลย
ซึ่งธนายรณรงค์บอกว่าไม่รู้ว่าจะใช่คนเดิมกับที่เคยเป็นข่าวเมื่อปี

ใช่แต่คือเบอร์แต่เบอร์เบอร์ที่เขาอันนั้นอะคือเบอร์เดียวกับชินจังอะ
ตอนนั้นพ้นโทษพ้นโทษมาเหรอหรือยังไง
ยังไม่ทราบเลยครับ ไม่รู้เหมือนกันอะไรยังไง

แต่ว่าด้าเนี่ยไม่มีใครเคยเจอตัวจริง

ทำไมเราถึง เราถึงอยากให้ ให้ลูกเข้าวงการหรืออะไรยังไง
คือหมายถึงว่าอย่างลูกสาวเนี่ย
เขาบอกว่าเขาอยากมีแบบรายได้ที่เป็นของตัวเอง
แม่หนูอยากได้โทรศัพท์ก็อยากจะซื้อเองได้

คือมีงานที่ที่ว่าเป็นเรียนการแสดงแล้วเขา
ให้น้องเล่นซีรีส์ให้น้องไปเดินอะไรอย่างนี้

เป็นชื่อส่งชื่อเสียงตามมาเพียงแต่ว่า
มันมีมิจฉาชีพที่มาใช้ช่องทางตรงนี้

แต่ว่าทุกคนนะควรต้องไปแจ้งความภายในระยะเวลาสามเดือน
ไปแจ้งเอาไว้ก่อนดำเนินคดีทางกฎหมายนะครับ

ไปเจอกันปุ๊บอันนี้ต้องนับแล้วว่าต้องรู้แล้ว
วันนั้นอาจจะนับว่าเริ่มต้นนับสามเดือนแล้วนะ

แล้วอย่างของคุณแม่เนี่ยในกรณีที่
คุณแม่ไปบี้จนแบบไปขู่อะค่ะ
จนยอมส่งรองเท้ามาให้คุณแม่ยังสามารถแจ้งความ
แต่ถ้าได้ของมาตามที่เราจ่ายไปก็ถือว่าน่าจะจบแหละ
นี่สิค่ะก็เลยคุณแม่ก็อาจจะเป็นได้แค่พยาน
กับว่าเขาหลอกเรื่องงานอย่างนี้ได้

คือด้วยความที่ว่าเขาน่าจะเคยทำมาบ่อย
เพราะเขาทำมาบ่อยเขาจะไม่ไปโพสต์ในสาธารณะ

ณขณะนี้เท่าที่ฟังก็คือคุณแม่บอกแหมมัน เอาความฝันของเด็กน้อง
หรือว่าตัวคุณพ่อคุณแม่ก็แล้วแต่นะครับอยากให้ลูกหลานได้ทำงานในวงการ
แน่นอนว่ามันนำมาซึ่งชื่อเสียงรายได้ต่างเนี่ย
แล้วมาหลอกลวงเขา มันเอาความฝันของเขาไป ไปใช้ในกลุ่มมิจฉาชีพแบบนี้เนี่ย
เขาก็เสียหายแล้วก็เสียความรู้สึกด้วยเดี๋ยวต้องคุยกับทางพี่พศอานนท์หน่อยนะครับ
พจน์อานนท์ภูมิกับภาพยนตร์ชื่อดังนะครับ
แล้วก็เคยปั้นดารานักแสดงมากมายต่างในวงการเยอะแยะไปหมดนะฮะ
เกี่ยวกับเรื่องราวที่เกิดขึ้นพี่พศอานนท์อยู่กับผมที่เปิดปากกับภาคภูมินะครับ

พี่พศครับตอนนี้มีพ่อแม่ผู้ปกครองหรือว่าน้องนักศึกษาถูกโมเดลลิ่งเก๊
หลอกเงินแล้วไม่ได้แคสต์งานไม่ได้งานอีกแล้วครับพี่พศครับ
เพราะว่าแก้ยากเพราะว่าเพราะความอยากอะไรอย่างเงี้ยความอยากที่แบบอยากจะเป็นอยากจะได้อะไรอย่างเงี้ย
พี่ก็รู้ข่าวพวกนี้มาแล้วพี่ก็เคยเจอเจอปัญหาแบบนี้ว่า
มีคนไปแอบอ้างชื่อพี่ว่าเก็บเงินก่อนสามหมื่นห้าหมื่นแล้วจะได้ทำนู่นทำนี่แล้วก็ไม่ได้ทำพี่

ใช่มีมีไปอ้างด้วยพี่ก็เลยบอกว่าถ้าไม่หยุดทำอย่างนี้พี่จะเอาตำรวจไปจับ
เพราะว่าพี่ไม่เคยไม่เคยเก็บเงินเด็กพวกนี้แต่ก็ต้องเตือนคุณพ่อคุณแม่ว่า
คือหนทางที่จะให้น้องเข้าวงการเนี่ย มันไม่จำเป็นต้องเสียเงินเลย
บางคนก็บอกจะเอาไปเล่นหนังแล้วก็เอามาเล่นหนังทีสี่สิบห้าสิบคน
แล้วก็เก็บเงินเด็กคนละสองหมื่นสามหมื่นแล้วก็ไปถ่ายถ่ายเขา
หนังก็ไม่ได้ออกอะไรมันก็มีเต็มไปหมดเราก็ไม่เข้าใจว่า
ทำไมเขาถึงไปหลอกเด็กอย่างนั้นคือจริงต้องบอกคุณพ่อคุณแม่ว่า
อาชีพอื่นให้น้องทำก็ได้ไม่ต้องมาเป็นดาราเพราะว่าดารามันเป็นมันเป็นได้แบบ
มันแล้วแต่ดวงแล้วแต่ดวงของคนคนนั้นเขาจะได้เป็นไหมเขาเกิดมาเพื่อสิ่งนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ใช่บังคับให้ลูกไปเป็นดาราทุกคนมันก็มันก็ไม่ใช่ไงเพราะว่า
วงการบันเทิงเกี่ยวกับเด็กเนี่ยมันก็ไม่ได้มีเยอะ ละครเด็กก็ไม่ค่อยมีเห็นไหม อืม
ไปเล่นก็ไปเล่นเป็นตัวลูกตัวอะไรเขาก็มีคนที่เล่นเก่งกันอยู่แล้วเขาก็
ก็ต้องบอกให้คุณพ่อคุณแม่ให้เปลี่ยนทิศทางให้ลูกอย่าให้ลูกคิดเข้ามาเป็นนักแสดงอย่างเดียวไง
คือตอนนี้ทุกคนเบนเข็มมาเป็นนักแสดงกันหมด มันก็เลยเจอเจอการหลอกง่าย
หลอกง่ายเพราะว่าความอยากจะเป็นไง พอเอามาสามหมื่นเดี๋ยวจะให้ถ่ายอย่างนู้นอย่างนี้
ก็ยอมฟักให้เขาแล้วก็ไม่ได้เป็น
พี่พี่พศครับโดยโดยระบบวงการแสดงในบ้านเราเนี่ยโดยระบบโมเดลลิ่งเนี่ยมันยังมีอยู่ไหมฮะ
แบบที่ว่าเอามามาอยู่ในโมเดลลิ่งของเรานะเดี๋ยวเดี๋ยวเราก็จะไปหางานให้อย่างเงี้ย
เหมือนโมเดลลิ่งสเปสปะอะมันมันไม่ค่อยมีแล้ว
มันจะเป็นโมเดลลิ่งแบบที่แบบว่าเป็นผู้จัดการดารากันมากกว่าเดี๋ยวนี้แล้ว
ถ้าโมเดลลิ่งอะสมัยก่อนอะมี อืม เพราะโมเดลลิ่งสมัยเนี้ยมันเด็กเด็กที่เขาดังๆเนี่ยเขาจะมีผู้จัดการ
โมเดลลิ่งใหญ่เหมือนสมัยก่อนแบบ
แบบอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีแล้วเมื่อก่อนมันมีจิ๋มโมเดลลิ่งไงจิ๋มโมเดลลิ่งอะไรอย่างเงี้ย
มันมีแต่เดี๋ยวนี้พวกนี้จะหายไปหมดกลายเป็นผู้จัดการหวานเจี๊ยบผู้จัดการนู้นอย่างนี้อย่างนั้นจะไปหมด
มันก็เลยก็เลยจะมีโมเดลลิ่งเล็กๆแล้วจะบอกให้เลยว่าคุณพ่อคุณแม่ก็น่าจะรู้ว่างานในวงการบันเทิงเนี่ย
สำหรับเด็กมันไม่ได้มีเยอะ ละครไหนที่มีเป็นละครเด็กบ้างล่ะเขาไม่มี
ดูทุกช่องไม่มีละครเด็กเลย มีก็เด็กที่ดังๆเล่นกันอยู่
มันก็ดูออกเพลงก็ไม่มีเพลงเด็กมันก็เลยโดนหลอกง่ายแล้วโดนโดนกันเยอะ
พ่อแม่ก็ฝากสู้สู้สู้สู้ขาดใจเหมือนกัน ครับ คืออย่างอย่างพี่พศตอนนี้ถ้าเกิดพี่พศ
อย่างเมื่อก่อนก็จะทราบว่าพี่พศก็เวลาเจอเจอหนุ่มนักแสดงน้องผู้ชายผู้หญิงแล้วก็ชักชวนมาแล้วก็ไปถ่ายแบบหรือว่าไปเล่นหนังเล่นอะไรก็แล้วแต่เนี่ย
คือมันก็จะเหมือนกับพี่พศพี่พศบอกนะขนาดนี้ก็คือเหมือนกับเป็นผู้จัดการดาราไปในตัวอย่างนั้นใช่ไหมฮะ
แต่ว่าไอ้แบบที่ว่า ใช่เราก็ดูคิวให้ใครที่ ใครที่อยากอยู่กับเราเราก็ดูคิวให้ใครที่ไม่อยากอยู่ไปให้คนอื่นดูเราก็ให้ไปเราก็ไม่ได้ว่าอะไร
แต่ไม่มีการเสียเงินแน่นอนทุกคน ถามได้แต่ละที่ต่างๆไม่มีบอกเอามาสามหมื่นก่อนแล้วเดี๋ยวจะมีงานให้ไม่มี ไม่มี แบบ ต้อง
มาถ่ายรูปก่อนนะต้องถ่ายรูปเสียเงินเท่านั้นเท่านี้ซื้ออุปกรณ์แต่งหน้าทำผม
ไม่มี ไม่มีไม่มีแน่นอนค่ายใหญ่ใหญ่ไม่มีแบบนี้แน่นอน
แล้วเดี๋ยวนี้ช่องสามช่องเจ็ดช่องเก้าแต่ละช่องเขามีมีมีมีมีดาราในสังกัดของเขาอยู่แล้วไง
ก็จะมีโมเดลลิ่งที่คุ้นเคยกันหน่อยถึงจะส่งเข้าไปได้
แต่โมเดลลิ่งใหม่ตามอยู่ตามรังสิตอยู่ตามสมุทรประการอยู่ตามอย่างเงี้ยไม่มีทางเข้ามาถึงจุดนี้ได้ง่าย
เพราะเขามีขาโมเดลลิ่งประจำเขาอยู่แล้วแล้วแล้วดาราเด็กตอนนี้ดาราเด็กมันไม่ได้เป็นที่ต้องการของตลาดไง ก็ต้องแบบ อืม
คุณพ่อคุณแม่ก็ต้องลูกเรียนหนังสือให้จบก่อนไหมแล้วเดี๋ยวโตขึ้นแล้วค่อยเข้าวงการ
เก็บเงินค่าประกวดหมื่นสองหมื่น ครับ แล้วก็ไปเดินประกวดแล้วก็ไม่มีงาน
อ้าวแล้วไปเดินทำไมแล้วก็มาบ่นว่าโดนหลอกก็คุณพ่อคุณแม่พาไปเอง
ถ้าเราไม่พาไปให้ลูกเราตั้งใจเรียนหนังสือให้มันจบ อายุสิบแปดสิบเก้าค่อยมากันอีกทีนึง อ่าพี่
พี่พศครับผมผมขออีกประเด็นหนึ่งคือมีน้องที่ถูกหลอกอีกกลุ่มหนึ่ง
จากคุณพ่อคุณแม่ที่ว่าน้องลูกหลานยังเด็กอยู่เนี่ย
ก็จะเป็นน้องนักศึกษาวัยรุ่นก็จะถูกหลอกเหมือนกัน
ตรงนี้มี มีอะไร ฝากบอกน้องๆวัยรุ่นหน่อยไหมฮะ มัน มัน มันมีมานานแล้ว
ก็บอกว่า ถ้าเขาชวนไปแบบที่ลับๆที่ไปไปไกลๆไปไปไปถ่ายรูปไปแคสติ้งอะไรอย่าไปมันไม่มี
มันไม่มีโบดิลลิ่งไหนอยู่แถวรังสิตอยู่แถวสมุทรปราการอยู่แถวเขาอยู่กันที่ทาวน์อินทาวน์อยู่ที่แบบในเมือง
แล้วก็ดูด้วยว่ามันตัวจริงหรือเปล่า
หรือถ้าเกิดว่าอยากอยากถ้าจะเป็นจริงเนี่ยถ้าเขามีคนเห็นมันก็ได้เป็นเองถ้าฟังจากพี่พศอย่างนี้ใช่ไหมฮะ
ใช่คือมันถ้าดวงมันจะได้เป็นดาราอยู่เฉยมันก็ได้เป็น

อย่างเด็กของพี่อะอยู่เฉยมันก็ได้เป็นทะเลาะกันจะตายมันไม่อยากอย่างออยอย่างเงี้ยไม่อยาก
อยากเข้าวงการฉันก็บีบมันจนเข้ามา
แล้วครับพี่พศครับวันนี้เวลาผมจะหมดจริงๆขอบคุณมากที่แนะนำกันนี่ทนายรณรงค์นักแสดงของพี่พศนั่งอยู่กับผมตรงนี้ด้วย
ได้ได้ยังไงก็ฝากคุณพ่อคุณแม่อย่าไปให้ลูกเรียนหนังสือดีกว่า
ครับขอบพระคุณครับพี่พศครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
คำแนะนำจากพี่พศนะฮะ เดี๋ยวทนายรณรงค์ตกลง จะช่วยเขายังไงดีฮะ
เดี๋ยวจะนัดผู้ปกครองนะครับไปแจ้งกันที่กองปราบเพราะว่ามันกระจายกันเหลือเกิน
และที่สำคัญครับ ผมว่ามันอันตราย เพราะว่ามันเป็นเด็กเป็นกลุ่มเด็กเป็นกลุ่มเยาวชน
มีกลุ่มนักศึกษาด้วย ถ้าเขาทำอะไรผิดเจ้าที่ต้องดำเนินคดีกับเขา
ไม่งั้นเดี๋ยวมันจะขยายขยายไปแล้วพอตอนหลังมาจับปุ๊บเดี๋ยวมันจะมีกรุ๊ปไลน์มากเป็นพันอย่างเงี้ยจับไม่ไหวนะ
ครับนี่เราก็พยายามติดต่อทั้งรายการนะฮะคุณด้าที่เบอร์โทรศัพท์ที่คุณแม่ให้กันไว้เนี่ยก็ ไม่ติดต่อไม่ได้เหมือนกัน
เป็นเป็นกรุ๊ปนอกที่อยู่ในสามสิบกว่าคนนะ
เหรอซึ่งไม่รู้ว่าคนเดียวกันหรือเปล่ากับที่เจอใช่ไหม

อย่างนี้ยังต้องสืบอีกไหมว่าว่าหลอกไม่
ให้มารวมตัวกันครับเดี๋ยวจะรวมกันไปรอบเดียวเลย
คุณพ่อคุณแม่ ไม่ใช่คุณพ่อคงอยู่ที่บ้านนั่นแหละคุณแม่ทั้งสองท่าน
ค่ะก็ด้วยความที่บางคนก็ไม่รู้เลยนะคะ
คืออยากจะให้ศึกษาหาความรู้ทางด้านนี้นิดนึงก่อนที่จะให้อยากให้ลูกหลานเข้าวงการ
หรือว่าอยากจะให้ไปทำอะไรบางคนด้วยวัตถุประสงค์ต่างนานานะคะ
ก็อาจจะบางคนไม่อยากให้ลูกหลานดังแต่อยากให้ลองมีประสบการณ์
มีการหารายได้พิเศษอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็ลองดูนิดนึงเพราะว่าสมัยนี้มิจฉาชีพมันเยอะมีทุกวงการจริง
อันไหนที่ไม่รู้แล้วคิดว่ามันไม่ใช่ก็ต้องหาข้อมูลดีค่ะ
อย่างของแม่ยังโชคดีที่แม่ยังแบบพอรู้บ้างว่าอะไรเป็นอะไรอยู่เบื้องหลังมาก่อน

ก็อยากจะบอกผู้ปกครองทุกคนอะไร
ว่าถ้าเกิดมีโมเดลลิ่งติดต่อมาแล้ว

คือมันมันหลอกแน่นะคะ

ท่านผู้ชมครับวันนี้หมดเวลาของเปิดปากกับภาคภูมินะครับ
พบกันอีกครั้งวันจันทร์หน้าบ่ายสามครึ่งนะครับ เรามีพื้นที่ให้ทุกคนได้เปิดปากพูดในทุกเรื่องทุกประเด็น เปิดปากกับภาคภูมิทุกวันจันทร์ถึงศุกร์บ่ายสามโมงครึ่งเป็นต้นไป ทางไทยรัฐทีวี